พาคุณผู้ชมไปที่นครพนมค่ะมีบ้านหลังหนึ่งถูกไฟไหม้
แล้วก็โอ้โหบ้านนี้เสียหายไปสี่หลังเลยนะ
ตายายอายุแปดสิบแล้วโชคดีมาก
คุณตาคุณยายอะหนีรอดออกมาได้ครับโชคดีที่เอาชีวิตรอดได้ค่ะแต่
ถูกเผาหายหมดเกลี้ยงเลยคุณภาคภูมิ
เอาไว้ในบ้านเหรอ โอ้โหดูไฟ ใช่
นี่ไงแล้วไฟไหม้วอดทั้งหลังเลยอะ
คุณตาคุณยายเอ้ยสี่แสนบาทเหรอ?

นี่คือในหมู่บ้านโศกแมวหมู่สอง
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะครับ
ก็ระดมรถบรรทุกน้ำไปดับเพลิงอะ

มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าสองล้าน
บ้านต้นเพลิงคือบ้านเลขที่ สามสิบสี่ทับสาม
เจ้าของคือคุณตาบัวจันทร์คำมุงคุณอายุแปดสิบเอ็ดนะคะ
คือไฟเริ่มจากชั้นสองนะแล้วมันลามไปเร็วเป็นบ้านไม้อะค่ะ
แล้วก็ทำให้บ้านอีกสามหลังที่ติดกันเสียหายไปด้วย

คุณตาบัวจันทร์กับคุณยายหนีออกมาได้ทัน
แต่ทุกอย่างที่อยู่ในบ้านมันแบบโอ้โหหมดเลยหมดทุกอย่าง
ดังเท่าไหร่ โยกดังเริ่มแล้วจนหูหนวกจนได้ยินเลย เสียงตุกโหลด แล้วหูหนวกแน่ เงินเงินตาในลายเท่าไหร่ สามแสนเก้า เงินตานี่สามแสนเก้า ตาเก็บไว้ทั้งทึ่งนี่ทั้งใต้ ตู้บอกข้างบนบอก โอ้แสดงของคุณตานี่สามแสนเก้าเหมือน ยังจักรีโว้ย ตู้ ทั้งเทิงผู้เฮือนผู้ใดถึง อ๋อบางทีคนเฒ่าคนแก่เขาก็ไม่ได้ไปฝากเงินธนาคารอะไรแบบนี้เนาะ

แต่เก็บไว้ในบ้านมันก็อันตรายแบบนี้แหละ
เก็บไว้ในตู้อะสามแสนเก้าอะนี่คือเงินค่ะที่ให้ดูเนี่ย

สามแสนเก้าของคุณตาคุณยายเหลือแค่นี้

แต่คือจริงก็ต้องเอาชีวิตรอดก่อนไงวิ่งหนีออกมาเนอะ
แต่ก็ลองให้เจ้าหน้าที่ลองไปไปฝากถามทางธนาคารดูว่า
คือสภาพแบบนี้ยังจะพอแลกเปลี่ยนได้หรือเปล่า
ไฟฟ้ารัดวงจรก็เนี่ยไฟไหม้อะ

อุทาหรณ์ให้คนเท่าคนแก่ด้วยนะฮะ
ยังไงลองให้ลูกหลานช่วยไปฝากแบงค์ให้ดีกว่า
เดี๋ยวนี้มันมันง่ายสะดวกสบายกว่าเยอะ